อีกเรื่องหนึ่งครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ที่กาลสินนะความคืบหน้าของเด็กสาวที่อยู่ชั้นมสามวัยสิบห้าปี
เมื่อวานเนี้ยไปที่โรงพักสพสหัสสขันนะครับคือน้องบอกว่าน้องไปกับน้องสาว
ตัวผู้เสียหายเนี่ยอายุสิบห้าน้องสาวอายุสิบสี่ถูกใบสั่งเอาไว้ข้อหาคือไม่สวมหมวกนิรภัย
บอกว่าอ๋อหนูเปรียบเทียบปรับเนี่ยตามใบสั่งเนี่ยอยู่ชั้นสอง
เด็กก็ไม่เป็นไรก็งั้นกลับก็ได้นะฮะแต่น้องบอกว่าอยู่ดีๆตำรวจนายนี้นะฮะซึ่งลักษณะแบบเมาด้วย
เดินมาโอบเอว ค่ะ แล้วก็ดึงลากขึ้นไปที่ชั้นสองในไอ้ห้องที่บอกว่าไม่มีคนอยู่อะ ใช่
วันนี้เขาไม่เปิดวันนี้เขาปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องสาวก็เดินตามไปนะมีกล้องวงจรปิด
เห็นไหมฮะ แล้วน้องสาวก็ เดินตามขึ้นไปดูพี่ด้วยนะครับตำรวจนายนี้เนี่ยเห็นว่าเด็กเนี่ยเข้ามากับน้องสาวก็ไม่ได้เกรงกลัวเลยนะฮะ
โอบเอวเขาแล้วก็ ลากเขาขึ้นไป น้องบอกว่าพอไปถึงตรงชั้นสองเนี่ยนะฮะตรงห้องเปรียบเทียบปรับตาม ค่าปรับไม่สวมหมวกนิรภัยอะไรเนี่ยนะฮะ
ตำรวจคนนี้เนี่ยนะ ได้ขอจับอวัยวะเพศ บอกขอจับอวัยวะเพศหน่อย นะฮะ น้องไม่ยอมฮะ สุดท้ายแล้วก็สะบัดดิ้นจนหลุด อื้อฮือ ค่ะ
แล้วก็วิ่งหนีลงมาพร้อมกับน้องสาวนะครับแล้วก็โทรบอกตากับยาย ตากับยายรู้เรื่องไม่ยอมฮะ มาแจ้งความเลย มาแจ้งความเลยนะครับ
วันนี้มีความคืบหน้าแล้วนะครับทุกผู้ชมครับเกี่ยวกับตำรวจคนนี้นะ จะโดนอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
แต่ว่าจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของสพสหัสขันที่กาลสินเนี่ยชัดเจนครับสิบเอ็ดนาฬิกาเมื่อวานนี้
เด็กหญิงผู้เสียหายอายุสิบห้าปีนะครับซึ่งสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นใส่หน้ากากอนามัย กับน้องสาวอายุสิบสี่ปี
มาที่โรงพักจริงนะฮะมาที่ชั้นหนึ่ง มาติดต่อขอชำระค่าปรับไม่สวมหมวกกันน็อก เหมือนกับในภาพนี่เห็นไหม
จะมีการพูดคุยอะไรบางอย่างกับทางเจ้าหน้าที่นะครับมีตำรวจยศร้อยตำรวจโทนายหนึ่งนะครับ
เข้ามาหานะ แล้วก็มาจับที่แขนด้านซ้ายของเด็กนะแล้วก็โอบประคอง จนเด็กเนี่ยหายไปจาก มุมกล้อง
ซึ่งน้องบอกว่าน้องเนี่ยถูกโอบเข้าไปที่เอวแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนชั้นสอง
ไอ้ที่คุยคุยอยู่สักพักนึงเนี่ยคือน้องบอกว่าตำรวจคนนี้ลักษณะเหมือนกับเมาด้วย
บอกว่าอ๋อเขาปิดเขาไม่มีคนทำงานหรอกวันนี้แต่อยู่ดีกลับมาลากเธอขึ้นไป
เด็กหญิงผู้เสียหายบอกว่า เมื่อวานนี้เนี่ยจะมาจ่ายค่าปรับนะฮะ
คู่กรณีสวมชุดเครื่องแบบแบบครึ่งท่อนสภาพคล้ายเมาอยู่ชั้นล่างนะ
แล้วก็อ้างว่าถ้าจะจ่ายต้องขึ้นไปชั้นสอง แต่เขาหยุดไงก็มาใหม่วันหลังก็แล้วกัน
แต่อยู่ดีมาโอบเอวแล้วดึงขึ้นไปนะฮะน้องสาวก็เลยเดินตามขึ้นไปด้วย
ขณะเกิดเหตุไม่มีตำรวจคนอื่นอยู่ในห้องบนชั้นสองเลย
พอขึ้นไปถึงตำรวจคนนี้ไม่ยอมให้ออกขวางประตูทางออก
แล้วบอกว่าขอจับอวัยวะเพศหน่อย เด็กก็ตกใจรวบรวมสติ
แล้วผลักประตูแล้วก็วิ่งออกมาน้องสาวเห็นพี่สาววิ่ง
ก็วิ่งตามลงบันไดไปด้วยนะครับแล้วก็ไปเจอตำรวจที่อยู่ข้างล่าง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยหนูถูกตำรวจที่อยู่ข้างบนลวนลาม
แล้วเขาก็เลยบอกว่าเปิดออกไปจับได้ไหมแล้วทีเนี้ยเขาก็ยื่นมือมาค่ะ
ก็จับเขาก็ไม่ได้ว่าแงแล้วตอนนั้นเหมือนตกใจมากแบบ
ออกแล้วก็อีกคันมันตกมาแล้วพอแบบ
เราต้องตกมาน้องเขามาลงเราเราจะทำไง
แล้วแบบน้องก็ตกใจว่าทำไมไม่ออกมา
แล้วก็เราก็แบบบอกว่าเจ๊ไม่ออกไป
ไม่ต้องมานะครับ
ก็ไปบอกตำรวจใช่ไหมนะว่าเออเนี่ยเราโดนตำรวจ
นี่ฮะหลังจากนั้นน้องก็โทรบอกตากับยายนะครับ
ตาบอกว่าเสียใจมากนะที่ผู้พิทักษ์สันติราชประพฤติตัวแบบนี้
โรงพักเนี่ยคือที่พึ่งของประชาชนนะ

อยากให้ผู้บังคับบัญชาของตำรวจนายนี้เอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับตำรวจและราชการคนอื่นอีกต่อไป
เพราะว่าเป็นถึงเจ้าหน้าที่เป็นถึงผู้พิทักษ์สันติราช
มาเฮ็ดมาทำกับ ราษฎรจังซี่พ่อก็รู้สึกว่า เสียใจอย่างมากเลย
เมื่อเวลามาเพิงผ้ามันเป็นลักษณะนี้
ตากับยายเขาก็พาหลานไปแจ้งความไว้แล้วนะครับวันนี้พลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ แล้วก็ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
ก็ได้เชิญน้องผู้เสียหายนะครับแล้วก็น้องสาวที่เป็นพยานที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็ตากับยายนะครับมาให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นนะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่พลตำรวจโทเจริญวิทย์บอกว่า
จากการสอบสวนเนี่ย ทราบว่าคนก่อเหตุเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจโทของสพศาสขันนะครับ
อายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะฮะ ตำแหน่งรองสารวัตรปราบรามสพสหัสขันธ์
วันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้มาทำหน้าที่สิบเวรนะโดยบอกว่ามาเข้าเวรแทนเพื่อน
ไปเพราะเมาตอนนี้เลยมีคำสั่งให้ไปช่วยราชการที่ตำรวจภูทรจังหวัดกรสินตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยไม่มีกำหนดนะฮะ
กว่าคดีจะสิ้นสุดแล้วก็ตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงและเอาผิดทางอาญาด้วย
นอกจากนี้จะตั้งคณะกรรมการสอบผู้บังคับบัญชานะทั้งระดับภูมิกับการ
รองภูมิกับการของสพสหัสขันและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
กรณีการบกพร่องปล่อยประละเลยให้มีคนดื่มเหล้าแล้วมาเข้าเวร
แล้วก็มาก่อเหตุกับประชาชนแบบนี้
เราจะดำเนินคดีเกี่ยวกับคดีอาญาแล้วคดีวินัยนั้น
ผู้การก็ได้ตั้งกรรมการ ตรวจสอบ ข้อเท็จจริงเช่นเดียวกัน
ส่วนคดีอาญานั้นเราจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
นะครับซึ่งประกอบด้วยทางตำรวจอัยการ สังคมสงเคราะห์
แล้วก็ ผู้ปกครองของของน้องคนนี้นะครับ
เรายืนยันว่าเราจะดำเนินการอย่างเฉียบขาดนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นอย่างกับข้าราชการตำรวจรายอื่นต่อไปครับ
นี่ฮะผมว่าต้องไปดูถึงเพื่อนที่ขอร้องให้เข้าเวรแทนด้วยนะ
คือคุณไปขอร้องให้เพื่อนแบบมาเข้าเวรแทนหน่อย

สิแสดงว่าคุณก็ถ้าไม่ได้มีเหตุผลจำเป็นเร่งด่วนจริงจริง

นั่นแสดงว่าคุณเห็นประโยชน์ส่วนตัวแบบที่ว่า

เขาถึงมาเข้าเวรสภาพเมาไม้แบบนั้นแทน

นี่นะฮะ ก็ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่วันนี้ก็ได้ขอโทษผู้ปกครองแล้วก็น้องผู้เสียหายไปแล้วนะครับ ค่ะ